ไปที่หางดงจังหวัดเชียงใหม่นะชาวบ้านเขาก็มีการไปบูชา
พระพิคเนตแต่ว่าคือเขาเข้าไปในรั้วไม่ได้แต่เขาเห็นแล้วล่ะเขาก็เลยเอาของไหว้ไว้นอกรั้ว
ขอไปขอมาโอ้ได้หมดเลยครับ
เออก็เลยฮือฮาก็เลยคนก็แห่กันไปไหว้เคารพบูชากันใหญ่เลยนะครับ
ไปดูบรรยากาศตรงนั้นกันหน่อยนะฮะอยู่ที่เชียงใหม่นี่ครับ
โอ้โหเต็มเลย นะฮะ ดูไม่ออกเลยว่าตรงนี้คือรั้ว
ก็ไม่ได้บูชาองค์พระพิกเนตองค์เล็กนะครับที่ตั้งอยู่ริมรั้วแต่อย่างใด
เพราะว่าจุดประสงค์ของคนที่เอาน้ำแดงไปวางเนี่ย
คือองค์พระพิคเนธองค์ใหญ่สีทองนี่ อ๋ออยู่ข้างใน
ในศาลด้านในอยู่ห่างจากรั้วสักเจ็ดสิบเมตร
ทรงพลังมากอะครับแม้จะสภาพแบบถูกทิ้งร้าง
เป็นที่ดินเอกชนของคนอื่นแต่ว่ามีสารท่านอยู่ข้างในนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าที่ดินตรงนี้นะเป็นของเอกชนปล่อยทิ้งร้างเอาไว้
มีรั้วรอบขอบชิดมักจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตรงนี้เป็นประจำ
ข้ามรั้วไปจะเห็นจุดตรงหน้าองค์ท่านเนี่ยพอดีเลย
รถที่ผ่านไปผ่านมาก็จะกดแตรเป็นการแบบเคารพท่านนะครับ
ก็ลงไปไหว้บ้างแต่ว่าเข้ารั้วไม่ได้
ก็เลยเอาของเอาพวงมาลัยไปแขวนไว้ที่ริมรั้วนะครับ
ต่อมาก็มีคนโชคดีได้โชคลาภจากการที่มาบูชาท่าน
พอเข้าไปบูชาองค์ท่านด้านในไม่ได้ก็มีการปั้นองค์เล็กไปวางไว้ข้างนอกแทน
เป็นรูปองค์หล่อตัวแทนท่านนะฮะ
อย่างแม่ค้าหมูปิ้งเนี่ยคนนี้เขาเปิดร้านอยู่ใกล้จุดนี้
มากราบทุกวันขอพรให้ขายดิบขายดีมากราบใกล้นี่แหละ
กลับเข้าไปข้างในไม่ได้ก็อยู่ข้างนอกนี่แหละ
ก็เลยแบบขายของดีก็เลยเชื่อศรัทธาว่าท่านให้พร